ท่านประธานสภาผู้แทนรัศดรที่เคารพ
กับผม นายสมศักดิ์เทพสุทิน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐ
ในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานสภา
และท่านผู้นำฝ่ายค้าน
ตลอดจนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติหลายท่าน
ที่ได้พูดถึง แนวนโยบาย
ในการป้องกันปราบปรามยาเสพติด
มีทั้งเป็นข้อเท็จจริง
ที่จะต้องรับฟังและมีสิ่งที่เห็นด้วย

ข้อแนะนำเสนอแนะต่างๆ
ผมเรียนว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรม
ได้ดำเนินการและได้ทำแล้ว
มั่นใจในการบริหารจัดการ
ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ในประเด็นในยติแนะนำของท่านผู้นำฝ่ายค้าน

ประเทศไทยเป็นแหล่งส่งออกไปยังหลายประเทศ
จนทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเสียหายทั่วโลก
จึงถือได้ว่าเป็นปัญหายาเสพติดที่เป็นวิกฤตของประเทศ
เป็นข้อกล่าวหา ที่รุนแรงในสิ่งต่าง

ก้ไข หรือว่าไม่มีแนวนโยบายในการดำเนินการตรงนี้
เป็นเรื่องที่เสียหายมาก
เดี๋ยวผมจะชี้แจงว่า
ปัญหายาเสพติดที่มันเกี่ยวข้องกับ
ประเทศเพื่อนบ้านในรุ่มน้ำโขงของเราเป็นยังไง
ได้มีการทำความเข้าใจ ศึกษา
และร่วมมือร่วมใจในการแก้ไขปัญหาเป็นงานระหว่างประเทศ
เราได้ดำเนินการการอย่างดียิ่ง
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจากสกลนครท่านหนึ่ง
ท่านได้พูดถึงตัวเลข ของผู้คนที่บอกว่าติดยาบ้า สาม
ล้านเจ็ดแสนคนกว่านั้น
เป็นความคาดเคลื่อน
ซึ่งตัวเลขที่ท่านได้นำมาใช้เป็น ตัวเลขของ การวิจัย
เครือข่ายพัฒนาวิชาการและข้อมูลสารเสพติด
ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วตัวเลข ที่คนที่เคย เกี่ยวข้องกับยาบ้า
เมื่อทำการวิจัยตั้งแต่ปี
ในคนอายุ สิบสองถึงหกสิบห้า ปีนั้นมีประมาณหนึ่งล้านหกแสน
แต่ก็มีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับว่า
สถิติของการที่เข้ารับการบำบัด
เป็นตัวเลขที่น่าชื่นใจ

ก็มีเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน เศษ
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ดีขึ้น
เหลือแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เศษ

เป็นแนวทางในการ ดำเนินการและพัฒนาในเชิงบวก
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจากกรุงเทพมหานคร
ท่านให้คำแนะนำหลายอย่าง
มีสิ่งที่เห็นด้วยและชื่นชม

ข้าราชการ ทหารตำรวจ
หน่วยงานอื่นๆที่ดำเนินการในการป้องกัน
ชายแดนและปราบปรามทั่วประเทศทำงานอย่างหนัก

ซึ่งผมเกรงว่าท่านจะวิพากษ์ในส่วนของราชการไม่ดี

แต่ว่าท่านได้วิพากษ์ในแนวทางนี้
ผมก็จะไปชี้แจงตรงนี้มาก
แต่ก็ดีใจครับว่าสิ่งที่ท่านให้กำลังใจ
กับส่วนของราชการต่าง

แก้ไขปัญหายาเสพติด
ในนโยบายที่ทำกันมาตั้งแต่ปี
ตั้งแต่มีปสปวส.
ในมาตรการป้องกัน ปราบปรามและการบำบัดรักษา
นโยบายป้องกัน ปราบปรามและการบำบัดรักษานั้น

ในสามนโยบาย และมีนโยบายในเรื่องของ ความร่วมมือระหว่างประเทศ
ความร่วมมือระหว่างประเทศ ต้นน้ำ คือประเทศลุ่มน้ำโขง หกประเทศ
จีน เวียดนาม ลาว กัมพูชา และพม่าและไทย
เป็นประเทศประเทศต้นน้ำซึ่งใกล้ชิดแหล่งผลิตยาเสพติด

เดี๋ยวผมก็จะอธิบายความให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้เข้าใจว่า
ยาบ้าหรือมาตรการต่างๆที่เราได้ดำเนินการ

บูรณาการนะครับ
เรา จับกลุ่ม ผู้ค้า หรือ นักบิน
ผู้ต้องหา หนึ่งแสนหกพันหกร้อยหนึ่ง คน

ในปีนี้ปีงบประมาณที่เรากำลังเริ่มดำเนินการไปในระยะแรก
ประกอบกับเรามีแนวนโยบายในการปรับเปลี่ยน
ในการจัดการกับยาเสพติด

ตัดวงจรต่างเหล่านั้น

ในแนวนโยบายที่ เราได้ค้นพบ
ในเรื่องของการดำเนินการ
เป็นแนวนโยบายที่สามารถจัดการกับยาเสพติดได้อย่างชะงัด
ถ้าหากว่าเราได้ใช้งบงบประมาณ

แล้วใช้มาตรการเท่าเดิม
ที่มีห้ามาตรการที่ผมได้กราบเรียนแล้ว
รวมทั้งมาตรการบูรณาการหน่วยงานต่างๆด้วยแล้วเนี่ย

เราจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมอีกมากมาย
ถ้าหากว่าเรารู้ถึงข้อมูลและพัฒนาการของยาบ้า
หรือยาเสพติดที่สามเหลี่ยมทองคำ
ผมได้ประชุมปรึกษาหารือกับ องค์กร สำนักงาน

ยาเสพติด และอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ
ปีหนึ่ง ยาเสพติดที่สามเหลี่ยมทองคำ
มีมูลค่าถึง เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ
ใน เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐเป็นเงินไทยก็สอง ล้านล้านกว่าบาท

เรื่องใหญ่โตมโหลานมาก

จำนวนน้อยนิดในการป้องกันหรือปราบปราม
ไปเสียทั้งหมดคงไม่ได้

แก้ไขปราบปรามตรงนี้
หลังจากที่ผมมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ได้พยายามปรึกษาผู้รู้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรับฟังความเห็นจากผู้พิพากษาที่มีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด
ท่านอัยการที่มีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดว่าเราจะบริหารงานด้านยาเสพติด
ที่จะต้องดำเนินการ ให้สำลิดผล
มิฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ดำเนินการให้ถูกต้อง
เราก็จะ ต้องใช้งบประมาณของประเทศอย่างมหาศาลในการปราบปราม ยาเสพติดตรงนี้
เราก็ได้ดำเนินการตามแนว นโยบายของรัฐบาล
ในขณะนั้นก่อนหน้านั้นในปี
ท่านรัฐมนตรีพลอากาศเอก ประจินจันตอง ขออนุญาตได้เอ่ยนามว่า
ได้มีร่างของประมวลกฎหมายยาเสพติด
ที่ได้เคยเสนอในสนชและค้างสภาอยู่
เมื่อได้รับทราบและได้ศึกษาดูจากประมวลกฎหมายยาเสพติดแล้ว
ก็มีความคิดว่า
ในส่วนที่รับฟังจากผู้เชี่ยวชาญ
ท่านได้แนะนำว่า เราต้องแยกคดีทรัพย์ ออกจากคดีอาญา
เพราะในอดีตการทำคดี ถ้า ผู้ค้ายาหรือผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
หลุดรอดจากคดีอาญาต้องคืนทรัพย์สินที่ยึดอายัดไว้ทันที
เราก็ได้ นำแนวทางตรงนี้มาปรับแก้ในประมวลกฎหมายยาเสพติด
ว่าเราแยกทรัพย์ ออกจากคดีอาญา
และในส่วน ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการขยายผล
ยึดทรัพย์ย้อนหลังได้ตลอด
และเราพิจารณาดูในเรื่องของทรัพย์สิน
เราดำเนินการในเรื่องของ การยึดทรัพย์ โดยการนำร่อง นำร่องในเรื่องของการดำเนินการตรงนี้
ถ้าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคยได้ฟังผม อภิปรายในสภาบ้างบ้างแล้ว
เราเน้นในเรื่องของ มาตรการคดีมาตรการสมคบ

ดีที่เกี่ยวกับฟอกเงินคดีที่เกี่ยวข้องกับประมวลรัชดากร
ในการดำเนินการ นะผมขออนุญาตได้ใช้สไลด์สักหกแผ่น
เพื่อให้ท่านสมาชิกได้ประหยัดเวลานะครับ
ว่าทำไมมียาบ้ามาก ในประเทศไทย
ทำไมราคายาถูก

ในระยะเวลาต้นๆในอดีต
สารเคมีหรือสารตั้งต้น การผลิตยาบ้า มาจากหญ้านะครับ

แต่ในขณะนี้ท่านจะเห็นว่า
อย่างน้อยมีส่วนมีสารที่เป็นตัวตั้งต้น สิบสอง ชนิด
ที่อยู่ในชาร์ตที่ได้เห็นอย่างเช่น
โปรไพโอนิกแอซิด
วันเฟนิล วันโพพาโน

เป็นสารตั้งต้นในการผลิต ยาบ้า

และมีโรงงานเต็มไปหมด
มันเป็นเงินถึงสองล้านล้านกว่าบาท
ที่อยู่ชายแดนประเทศไทยนะครับ
เราจัดการโดยลำพัง

หรือเราต้องค้นพบวิธีการใหม่
ในส่วนการดำเนินการตรงนี้

สิ่งเสพติดเหล่านี้มีราคาถูก

เม็ดละไม่ถึงห้าสิบสตางค์
ในขณะที่นำมาขาย

ตั้งแต่เม็ดละหนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาท
หรือ สาม สี่ เม็ดร้อยบาท

แล้วก็ในช่องทางของการปล่อยขาย

หน่วยงานของปปสกระทรวงยุติธรรม

ในแนวทางของการทำงานนั้น
บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้อง

เพราะการแถลงข่าวก็ทำให้นักบินหรือผู้ขน
หรือผู้คนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เขาจะกลับไปเอายาเสพติดที่โรงงานที่อยู่ในชายแดนต่างประเทศ
กลับเข้ามาค้าได้โดยการค้าขายยาของเขาเครดิต
แต่ว่าถ้าถูกจับในประเทศของเรา
เขาก็กลับไปเอายาเสพติดได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน
นี่คือแนวทางอันหนึ่งที่เราพยายามที่จะไม่แถลงข่าวบ้าง
หรือแถลงข่าวบ้างเพราะว่าเราต้องการให้ ความแตกแยกที่เกิดขึ้นจาก
ในวงการหรือพ่อค้ายาเสพติดในการดำเนินการตรงนี้
การสกัดกั้น ชายแดน ต่างๆเหล่านั้นเนี่ย

หกประเทศรุ่มน้ำโขง

สามปีเราได้ร่วมสกัดกั้นยาบ้าได้ถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านเม็ด
เป็นมูลค่านะครับ
มูลค่าที่เราคิดจากเม็ด ละห้าสิบบาทร้อยบาท
เป็นเงินรวมถึง สี่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
เหตุที่ประเทศไทยเป็นจุด ผ่านหรือจุดที่ทำให้ผู้คน มองเราก็ผมได้กราบเรียนแล้วครับว่าในลักษณะของภูมิศาสตร์ ในประเทศไทย
ในส่วนของ การดำเนินการตรงนี้เนี่ย เรามีการคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบาย
ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้อภิปราย ไปเมื่อสักครู่นี้เรามีเรื่องของการขนส่งทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
สิ่งต่างๆเหล่านั้น ผม ในฐานะ ที่เป็นประธาน ศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติด
มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงตามคำสั่งของพระท่านนายกรัฐมนตรีให้ดูแลตรงนี้อย่างชัดเจน
การส่งออกยาเสพติดที่ใช้ช่องทางทั้งอากาศ ทางบกทางเรือก็ได้ตั้งอนุกรรมการขึ้นมา ในเรื่องนี้ถึงเจ็ดคณะ
ในคณะสำคัญ คณะที่หนึ่ง อนุสกัดกั้นการลักลอบส่งออกและนำเข้า โดยท่านอธิบดีกรมศุลกา
กร กรมศุลกากร
ซึ่งปราบปราม ทางอากาศและทางทางเรือ ในการที่ตั้งท่านอธิบดีขึ้นมา ก็ได้ดำเนินการในเรื่อง คดีความได้ ร้อยกว่าคดีในระยะเวลาสั้นๆและทางเรืออีก สิบสามคดี
และตั้งอนุสกัดกั้น ยาเสพติด ในเส้นทางบก
ท่านผู้ผบสูงสุด เป็นประธาน ได้เจาะทุกส่วน ของการขนส่ง
ทั้งการขนส่งทางบก รถไฟท่าเรือ การท่าไปรษณีย์สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ได้ดำเนินการ
และการสกัดกั้น ต่างๆซึ่งประเทศปลายทางที่มีผลกระทบ นะครับ
ที่ทำให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้พูดถึงว่าเราเสียชื่อ อย่างเกาหลี ออสเตรเลีย ไต้หวัน อิสราเอล ญี่ปุ่น ฮ่องกง นิวซีแลนด์
เราไม่ได้เสียชื่อเลยครับ ความร่วมมือการ บูรณาการระหว่างประเทศตรงนี้เนี่ย
ผมอยากขอให้ ดูสไลด์หน้าที่สอง หน้าที่สองอีกหน้าหนึ่งครับ
หน้าที่สอง เห็นไหมครับ เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมหกสี่
จับกุมเฮโรอีนได้สามร้อยสิบสี่กิโลนะครับ และ มาถึงงานมอบนโยบายประจำปี หกห้า
ในวันที่เก้าธันวาคม
นายอลัน แมคแคนนอน เป็นตัวแทนของประเทศ
ที่เข้าร่วมประชุมหารือกับเราได้มอบโล่ เกียรติยศให้กับ ประเทศไทย
ผมเป็นตัวแทนรับโล่เกียรติยศนั้น
ด้วยความรู้สึกของประเทศปลายทางที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบในการ สกัดกั้นของเราที่ดำเนินการนี้
ได้รับความนิยมได้รับความชื่นชม และเขาเข้าใจครับ

มาถึงขั้นตอนที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้บอกว่า
เราได้ค้นพบ ในแนวทางของการ ปราบปรามและแก้ไขปัญหา
ซึ่งจะไม่ได้ใช้งบประมาณอีกมากมายจากเดิมเลย
และผมมั่นใจว่าเราจะสามารถ ปราบปราม ยาเสพติดได้อย่าง ชะงักงัน

คณะทำงานพิเศษที่ชื่อพาลีปราบยา
เป็นการบูรณาการ เพื่อนำร่อง ของปปส ดี เอส ไอ และบชปส สิบหก ชุด
มีอัยการ และปปง เป็นพี่เลี้ยง
ทำไมถึงต้อง มี

เราต้องยอมรับว่า
เรามีความรู้ในเรื่องของการยึด
อายัดทรัพย์สิน ในส่วนของเจ้าหน้าที่ราชการไม่มากนัก

การสืบค้นธุรกรรมทางการเงิน

ในหน่วยงานของปปส และในหน่วยงานของบชปสนั้นแต่เดิมไม่มี
และในส่วนของการสืบทรัพย์ต่างๆก็ต้องใช้ กรมบังคับคดีในการดำเนินการ
เราจึงต้องบูรณาการในการดำเนินการตรงนี้
ขออนุญาตไปสไลด์ที่สี่
หลังจากเราได้เริ่มดำเนินการนำร่อง

ระหว่าง ยี่สิบสอง มิถุนาถึงกันยา หกสี่
เป็นมูลค่า มากกว่า เก้าสิบสี่ ล้าน

เพราะเรารู้ว่าถ้ามีการแถลงข่าว
ผู้คนที่เกี่ยวข้องค้ายา
ก็จะกลับไปเอายาเสพติดในแหล่งกำเนิด
หรือในโรงงานเพราะว่า เขาจะไม่มี ความผิด อะไร
เพราะว่าถูกตำรวจหรือผู้ดำเนินการจับกลุ่ม
ต้องเรียนกับท่านประธานที่เคารพว่า
เรายึดเป็นเงินสดได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านบาท
และทองคำรูปภัณฑ์อีกหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้าน
รวมเป็นเงินสดและทองรูปภัณฑ์
สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
และมีที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อีก หนึ่งร้อยกว่าล้าน
โดยประมาณและห้าร้อยล้านบาท
ในเรื่องนี้ได้ดำเนินการเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เพราะการแถลงข่าวก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่
ผมเรียนท่านประธานแล้วครับว่า
ทำให้ผู้คนที่เกี่ยวข้องนั้นเขารอดตัวจากภัยอันตราย
เพราะเขาสามารถกลับไปเบิก ยาเสพติดที่โรงงาน
กลับมาค้าขายใหม่ได้โดยไม่ต้องรับผิดชอบ
ผมขอเป็นสไลด์ที่หก

ต่างที่ เราได้ดำเนินการ

ยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวกับการบำบัดรักษา
ความร่วมมือระหว่างประเทศ และบูรณาการที่ดำเนินการ
เป็นเรื่องที่ได้ดำเนินการมา นานนะครับ
แต่เราจะเพิ่มยุทธศาสตร์ของการยึดทรัพย์สินคดียาเสพติด
และผมมั่นใจว่าในการดำเนินการในเรื่องของยาเสพติด
นั้นชะงักกันและได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
และผมมั่นใจว่าในปีงบประมาณนี้
สิ่งที่ผมได้ประเมินไว้ว่า
จะต้องดำเนินการตรงนี้ให้ได้ หนึ่งหมื่น ล้าน
ก่อนที่ผมมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงยุติธรรม
ปีหนึ่งไม่เคยทำได้ถึงหกร้อยล้านเลย
แต่วันนี้ผมท้าทายกล้าที่จะแสดงให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่า
เราต้องปราบปรามในส่วนต่างๆเหล่านั้นและมั่นใจว่า กรณีศึกษา
ที่เราได้ทำการศึกษาในชุดของภาลีปราบยา และได้ขยายผล
แล้วก็ในขณะนี้ เราเปิดโรงเรียนสอน นักธุรกรรม นักสืบธุรกรรมทางการเงิน
และนักสืบ เรื่องของทรัพย์สิน ที่ซุกหายอยู่
เพราะแนวทางของเราจะต้องยึดทรัพย์ย้อนหลังเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสิบปี
ผมจึงขอกราบเรียนท่านประธานเพื่อสมาชิก และพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านว่า
เรามีแนวทางใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาและเราก็จะไม่ใช้งบประมาณให้ฟุ่มเฟือยมากมาย
ขอกลับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ